อาเซียนถือว่าเป็นตลาดสำคัญของกลุ่มสินค้าประเภทยาสูบนะครับ
ทำให้ทางด้านของโรงงานยาสูบขยายตลาดไปยังสปลาว.
ติดตามจากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
หีบผลิตภัณฑ์ยาสูบจัดเก็บภายในศูนย์จัดจำหน่ายกระจายสินค้า
เพื่อรอระบายสินค้าไปยังร้านค้าท้องถิ่นในสปปลาว
เนื่องจากแต่ละวันต้องกระจายสินค้า
ไปยังเครือข่ายร้านในแขวงเวียงจันทร์
และแขวงจำปาสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพันห้าร้อย ร้านค้า
โรงงานยาสูบทำตลาดโดยมีบริษัท
ส่งต่อให้บริษัทพาณิชย์วงเจริญขาออกขาเข้า
ไปทำตลาดในสปลาว
โรงงานยาสูบเลือกทำตลาดในสปปลาวเป็นแห่งแรก
หลังจากศึกษาข้อมูลแล้วพบว่า

รับในผลิตภัณฑ์ทุกประเภทของไทย
และบุหรี่ไทยเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย
แม้ว่าจะมีกฎหมายที่ใกล้เคียงกันกับประเทศไทย
แต่ก็ยังมีความยืดหยุ่นอยู่พอสมควรนะคะ
เราเองเรายืนยันว่าเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง

ส่วนที่ยังสามารถทำได้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งตู้นะคะ
แล้วก็มีชื่อสัญลักษณ์ยังสามารถทำได้อยู่
เราก็คงจะปรูพรมทำทั่วทั้งสปปลาว
บริษัทพาณิชย์วงเจริญขาออกขาเข้า

เพื่อไปจัดซื้อบุหรี่ไปสต๊อกที่สปปลาว
และด้านการตลาดรวมแล้วกว่า สิบ ล้านบาท
คนลาวหรือว่าคนจีนคนเวียดนามที่มาอยู่ในประเทศลาวเนี่ย
จะบริโภคเป็นลำดับต้นๆอยู่แล้ว
เนื่องจากคุณภาพที่ได้เหนือกว่าประเทศอื่นในกลุ่มอาเซียนของเรา

แต่ว่ายาสูบก็มีคู่แข่งมาก

ก็เป็นคู่แข่งตัวสำคัญของเรานะครับ
แต่เราก็ไปในทิศทางที่ดีของเราก็คือ
หมายถึงเราเอาคุณภาพเข้ามาว่ากัน
แล้วเราก็จะจะดำเนินการตามกฎหมาย
ให้ถูกต้องตามกฎหมายของรัฐบาลลาว

ที่นำร่องเข้าสู่ตลาดสปปลาวมี สาม ตรา
ประกอบไปด้วยกรองทิพย์สายฝนและสามิตร
เป็นบุหรี่ที่ได้รับความนิยมสูงสุด
และมียอดจำหน่ายที่ดีทั้งในประเทศและต่างประเทศ

โรงงานยาสูบจะนำบุหรี่อีกหนึ่งตรา
ออกไปจำหน่ายในตลาดสปปลาว
เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในกลุ่มวัยรุ่น
โรงงานยาสูบตั้งเป้าส่วนแบ่งทางการตลาดในปีแรกไม่ต่ำกว่า ห้าพัน หีบ
และในปีต่อไปจะเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดเป็น หนึ่งหมื่น หีบต่อปี
และมีแผนขยายไปยังบริเวณสปปลาวตอนเหนือ
ทางฝั่งหลวงพระบางอีกสองแขวง

และภายในปีนี้วางแผนขยายตลาดไปยังประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศต่อไป
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน